เจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับแฟนๆหัวเขียวข่าวเด็ด
เดี๋ยวรอสักครู่รับรองว่าวันนี้เด็ด
แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นบางคนบอกเด็ดบางคนบอกไม่เด็ด
ไทยรัฐลงหน้าหนึ่งเอาไว้ คอนเฟิร์มลิซ่าโชว์เขาดาวเทงบร้อยล้าน
คู่นักร้องชาวเลี่ยนที่เป็นนักร้องโอเปร่าชาวอิตาเลียนนะฮะ
เรื่องเปิดเทอมเปิดเทอมเอาไว้ก่อนเปิดเทอมไว้ก่อนนะฮะเอาลิซ่าก่อน
ไปดูครับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะฮะ
ท่านเปิดเผยบอกว่าลิซ่าแบล็คพิงค์หรือว่าลลิสามโนบาล
โดยสัปดาห์หน้าจะมีการเซ็นสัญญากับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ถึงจะยืนยันได้อย่างแน่ชัดเมื่อจะหลดปากกา
นักร้องโอเปร่าชื่อดังชาวอิตาเลียนนะครับ
แต่ยังรอการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการอยู่เช่นกัน
แทนที่จะมาที่สนามหลวงอะนะ
สำหรับค่าตัวของศิลปินระดับโลกทั้งสองคนนี้นะครับ
อยู่ที่ สาม ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ
แต่ว่าเรื่องของงบประมาณเดี๋ยวก็จะขอจากคณะรัฐมนตรีนะครับ
ส่วนของค่าตัวส่วนไอ้งบอื่นผมว่าอีกเยอะอะไรบ้าง
คือมันต้องอลังอะงานนี้มันต้องอลังนะครับ
ค่าจัดแสดงพลุค่าอื่นอีกเนี่ยนะฮะค่าใช้จ่ายอื่นอีก
เดี๋ยวจะขอความร่วมมือจากเอกชนเชิญมาเป็นสปอนเซอร์
สัปดาห์หน้าจะได้ข้อสรุปเรื่องการจัดงานครับ
ขณะที่ชาวเน็ตโอ้โหมาเลยมาเลยครับดราม่ากันนะฮะ
หลายคนก็เห็นด้วยแต่หลายคนก็แสดงความคิดเห็นไปในทางที่
เป็นทิศทางเดียวกันบอกว่าไม่อยากให้มา
แล้วแนะนำให้เอาตังค่าจ้างไปซื้อวัคซีนดีกว่า
นะฮะไปอย่างนั้นเลยบางคนตั้งคำถามว่า
เกาหลีใต้เนี่ยมันอยู่ในสี่สิบหกประเทศป่
อยู่นะ อยู่อยู่ อยู่ไหม ทำไมชาวเน็ตบางคนบอกว่าเนี่ยไม่ได้อยู่นะ

เออนะฮะอันนี้อันนี้ข้อมูลอาจจะคาดเคลื่อน
ชาวเน็ตนะแต่บางคนบอกว่าไม่เชื่อหรอก
คือเขาสนิทกับลิซ่าเป็นการส่วนตัวนะครับ
ไปพูดในรายการแฉบอกว่า
พูดว่าได้คุยกับลิซ่าเรื่องจะมาโชว์ตัวที่ไทย
แต่ลิซ่าก็บอกว่ายังไม่รู้เรื่องนี้เลยนะฮะ
ส่วนค่ายก็เงียบ
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลไทยตีข่าวใหญ่โตนะฮะ เออมันยังไงกัน เอา คือจะมาก็บอกไม่มา
ก็บอกอย่างนี้เหรอ ใช่เอาให้ชัดใช่ไหมคะ อาทิตย์หน้าแหละคงชัดนะครับ เดี๋ยวเราดู โดยปกติเวลาจองคิวพวกดาราดังๆอย่างนี้
มันต้องจองแบบข้ามปีครึ่งปีไปเลย
ในความรู้สึกของผมนะฮะ
ระดับนี้ไอ้ปีใหม่เขาน่าจะมีคิวแล้วเปล่าหรือก็ไม่

แต่นี่ระดับรัฐมนตรีพิพัฒน์นะ
นั่นสิ แล้วคิดว่าเขาจะโกหกเราได้เหรอ
เป็นเด็กเลี้ยงแกะหรอก ค่ะ เออไม่ทาง
วันนี้คือถ้าสมมุติมีการอนุมัติเรียบร้อย

ทำไมต้องเคาะงบร้อยล้านต่อคน
ต้องเป็นคนเอางบประมาณจากรัฐบาลมามามาจ้างงานนี้นะฮะ ยัง ฮะ